ไปต่อกันที่การแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีกกันบ้างที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดไปดูฟอร์ม
สุดยอดของชมบุรีบลูเวฟแชมป์เก่าในรายการนี้ในฤดูการที่แล้ว
วันนี้ก็ฟอร์มดีนะครับสามารถเอาชนะกรมทางหลวงไปได้แบบท่วมท้นครับ
เกมที่ศูนย์กีฬาในร่มอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ
กรมทางหลวงอันดับที่ หก เปิดบ้านพบกับชมบุรีบลูเวฟจ่าฝูงและแชมป์เก่าครับ
เกมนี้พวกเขาไม่มีสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าเริ่มเกมมาแค่สองนาทีจากจังหวะที่แนวรับของกรมทางหลวงสกัดบอลไม่ขาด
บอลเข้าทางจิรวัตรสอนวิเชียนจิ้มเข้าไปชลบุรีนำก่อน หนึ่ง
กรมทางหลวงพยายามตอบโต้นะครับแต่จังหวะจบมันไม่ขาดครับ
สุดท้ายเนี่ยเสียอีกสองลูกจากจิรวัตรสอนวิเชียนที่ทำได้นะครับ

ชนบุรีนำกรมทางหลวงสามต่อศูนย์นะครับ
ครึ่งหลังยังกลายเป็นเกมของชนบุรีครับ

ที่มาทำแพทริกได้สำเร็จนาทีที่สาม
ทำให้กรมทางหลวงไม่มีทางเลือกครับ
ต้องเล่นพลาเวอร์เพลย์เพื่อเปิดหน้าแรก

นัทพลสุธิโรธยิงปิดท้ายให้กับชลบุรีบลูเวฟครับ
เอาชนะไปอย่างเด็ดขาด ห้า ประตูต่อศูนย์
พร้อมกับรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปได้อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับจาก
การลงแข่งขันไป ยี่สิบเก้า นัดมี ยี่สิบสี่ แต้ม
ส่วนกรมทางหลวงมีสิบหกแต้มเหมือนเดิมครับ

แพ้ให้กับนนทบุรีฟุตซอลคลับไปสองประตูต่อ
นั่นทำให้นนทบุรีหาชัยชนะเจอสักทีสำหรับฤดูการนี้นะครับ

เอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง
ราชนาวีก็ยังเป็นรองจ่าฝูงนะครับ
ตามหลังจ่าฝูงชนบุรีอยู่หนึ่งแต้มครับ
อัปเดตผลฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับ
วันนี้มีแข่งขันกันสามคู่ที่จบไปแล้ว

ชนะราชนาวี๑ประตูต่อ๐
นี่ถือว่าเป็นชัยชนะนัดแรกในรอบเจ็ดเกม
ถ้านับเฉพาะในลีกของชัยนาธนะครับ

ขณะที่คู่ที่แข่งขันกันอยู่นะครับ
สกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ